กันนะครับมันมีเหตุดินสไลด์แล้วก็เส้น ทางตรงนี้จริงๆเป็นเส้นทางสำคัญจาก ที่ตำบลกระทู้จะข้ามไปป่าตองมันต้องขึ้น เขาใช่ไหมคุณ ค่ะ ใช่ อืม ใช่
ปรากฏมีดินสไลด์บนภูเขาตอนนี้ต้องมีการปิดเส้นทางไว้หมดแล้วนะฮะการสัญจรเนี่ยไปเส้นทางนี้ไม่ได้แล้วแต่ว่ามีคลิปที่ให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์ประทึกตอนดินสไลด์นะครับ ค่ะ
คนที่ขับรถตอนที่มันเกิดเหตุการณ์นะฮะก็มีการแชร์ไลฟ์กันนะฮะบอกว่าขับรถขึ้นมาตรงนี้ต้องระวังนะชิดขวาเอาไว้
สไลด์อยู่อะนะ ใช่นะครับนี่แหละครับ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณนี้
ตรงถนนวิชิตสงครามที่ตำบลกระทู้นะครับ
รอยต่อที่จะไปต่อกับถนนพระบารมีตำบลป่าตองนะครับ
ตรงนี้เป็นเขาลาดชันที่เรียกว่าเขาป่าตอง

เป็นพื้นที่รอยต่อนะฮะเชื่อมไปยังหาดป่าตอง

มันเกิดเหตุดินสไลด์ริมถนนขาขึ้นเขา
สร้างความตกออกตกใจให้กับคนใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมาก
โอ้โหนี่คุณดูสิดินข้างใต้ถนนมันหายไปแล้ว

นี่หวัดเสียวมากค่ะรถคือต้องไปชิดทางขวาหมดเลยไม่กล้า
ไม่กล้าที่มาอยู่ทางฝั่งซ้ายกลัวว่าแบบมันจะพังลงมาค่ะ
ถนนขึ้นเขาเส้นหลักที่จะไปป่าตองตรงนี้
ต้องทำยังไงต่อคุณตอนนี้เขาปิดแล้วนะฮะ
สำหรับพื้นที่อำเภอกระทู้ได้รับผลกระทบ
เกิดจากดินสไลด์ในสองจุดก็คือจุดที่หนึ่งครับ
เส้นทางกรรมลาป่าตองบริเวณเขาคนยักษ์
ซึ่งมีเสาไฟฟ้าหักเนื่องจากดินสไลด์
ตอนนี้ได้รับการแก้ไขและความเสียหายอยู่ระหว่างสำรวจ

ส่วนรถสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติ
ส่วนจุดที่สองคือจุดที่เรานำเสนอ

ก็คือโค้งสนามยิงปืนทางขึ้นเขาป่าตองก่อนถึงป้ายป่าตอง
มูลที่กุศลธรรมภูเก็ตส่งพนักงานและอาสาสมัคร
อำนวยความสะดวกด้านการจราจรครับ

ปิดเส้นทางแยกสี่กอและทางขึ้นวัดสุวรรณคีรีวงศ์นะครับ
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่จุดเกิดเหตุทันทีนะครับ
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา
โดยในเบื้องต้นได้มีการปิดถนน
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนอย่างไม่มีกำหนด
เส้นนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคุณนะ มันต้องใช้เส้นทางอื่นแล้วนะฮะเส้นที่จากถนนวิชิตสง ค่ะ
ครามที่กระทู้เนี่ยจะไปเข้าป่าตองเนี่ยใช้ไม่ได้นะต้องบอกคุณผู้ชมทางภูเก็ตไว้ก่อนความคืบหน้าในเช้าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้แบ่งกำลังออกประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนใช้
ถนนวิชิตสงครามตำบลกระทู้จะเชื่อมต่อไปถนนพระบารมีตำบลป่าตองอำเภอกระทู้
เพื่อเดินทางไปยังพื้นที่ตำบลป่าตองนะฮะ
แล้วก็ผู้ที่จะเดินทางไปพื้นที่ตำบลป่าตอง

คือเส้นทางไปกลับตรงนี้นะฮะให้เปลี่ยนครับ

ให้เปลี่ยนไปใช้เส้นทางหาดป่าตองหาดกะรนแทน
เส้นทางที่เรียบชายทะเลนะครับ
เพื่อมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ตแทน
หรือว่าเส้นทางหาดป่าตองหาดกรรมลาอำเภอกระทู้แทน
เพื่อมุ่งหน้าไปยังสนามบินนานาชาติภูเก็ตนะครับ

ตลอดจนการเข้าพื้นที่เมืองภูเก็ต
ก็ต้องใช้เส้นทางอื่นที่ผมแจ้งไป
คุณผู้ชมฮะก็ปิดอย่างไม่มีกำหนดอยู่นะ

ต้องรอให้ทางการแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ระยะยาวต้องดูนะคุณนะ